แต่ว่าช่วงค่ำเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดเขาบอกว่าเริ่มคลี่คลายแล้ว ที่สนามบินเองเนี่ยนะคะ ที่หาดใหญ่ก็มีผู้โดยสารเดินทางกันได้ตามปกติ เราไปติดตาม
รายงานนะคะจากคุณวัชรีดวงใสรายงานจากท่าอากาศยานหาดใหญ่

ตอนนี้นะคะที่ฉันเดินทางจากอำเภอระโนธนะคะ
มาที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะโดยผ่านอำเภอสถิงพระแล้วก็เกาะยอนะคะ
ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยสามารถสัญจรได้ตามปกตินะคะ
ไม่มีฝนตกลงมาแล้วก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกนะคะ
แล้วที่สนามบินหาดใหญ่ตอนนี้นะคะก็ยังคงมีประชาชนค่ะ
มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าทางสายการบินไม่ได้งดเที่ยวบินแต่อย่างใดค่ะ
บรรยากาศที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะ
อากาศปลอดโปร่งค่ะแทบจะไม่มีฝนตกลงมาเลยค่ะ
แล้วก็มีประชาชนค่ะสามารถเดินทางมาใช้บริการได้ตามปกติ
วันนี้นะคะแม้ว่าจะดึกแล้วก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการจากสายการบินต่างจำนวนมากนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่าวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเลย
แม้ว่าที่อำเภอระโนธเนี่ยจะมี ได้รับอิทธิพลจากพายุปะบึกนะคะ
ในช่วงเที่ยงแล้วก็บ่ายค่ะแต่ว่าที่บริเวณอำเภอหาดใหญ่ตรงนี้นะคะ
จะไม่ได้รับผลกระทบเลยทำให้ทางท่าอากาศยานเนี่ยไม่ได้งดเที่ยวบินค่ะ
โดยคืนนี้นะคะเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายค่ะ
เข้าจะเข้ามาประมาณช่วงห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีค่ะส่วนขาออกเที่ยวสุดท้ายเนี่ยจะออกประมาณสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะ
เราย้อนไปดูบรรยากาศช่วงกลางวันกันบ้างนะคะทางกู้ภัยหาดใหญ่ค่ะ
ช่วยกันตรวจเช็คแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับภารกิจเข้าสนับสนุน
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุปลาบึกนะคะโดยมีการจัดเตรียมทั้งเรือท้องแบนสองลำ
แล้วก็อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตเครื่องตัดทางรวมทั้งครัวสนามค่ะ
พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่อีกกว่า ยี่สิบ นาย โดยเป้าหมายครั้งนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งกำลังรอการประสานจากหน่วยงานในพื้นที่ค่ะว่าต้องการให้เข้าช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนในจุดใดบ้าง
เนื่องจากขณะนี้พื้นที่หลายจุดยังคงอยู่ในภาวะเสี่ยงต่ออันตรายจากคลื่นลมค่ะ
แล้วก็ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
ก็ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะเตรียมความพร้อมเข้าสนับสนุนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แม้ว่าตอนนี้นะคะพายุจะเคลื่อนตัวไปที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
แต่ว่าชาวอำเภอระโนธเองที่ได้รับผลกระทบนะคะก็จะต้องมีการเยียวยาต่อไปค่ะ
เพราะแม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจากคลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกนะคะแต่ว่าพื้นที่ที่รับน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มเนี่ย
ก็จะต้องมีการรับมือแล้วก็ป้องกันกันต่อไปค่ะวัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ